นนทบุรีเด็กวัยสิบเอ็ดปีคนนี้

แต่ว่าตอนนี้ผลการเรียนตกลง
แล้วร่างกายน้องก็เปลี่ยนไป
ผมจากสีดำกลายเป็นสีขาว
เวลาน้องออกมาจากห้องน้ำบางทีน้องหัวเราะคนเดียว
ถามว่าเฮ้ยเกิดอะไรน้องโดนของเหรอหรืออะไรเข้า
เปล่าค่ะที่น้องเป็นแบบนี้เพราะว่าน้องเนี่ยดมน้ำมันเบนซิน
แล้วดมแบบนี้มาสองปีแล้วคุณผู้ชม

ไปที่บ้านหลังนี้อยู่ที่ตำบลราศดรนิยมที่ไซน้อยนนทบุรี
คือเขาได้รับการติดต่อจากผู้ปกครองของน้องบอกว่ามาช่วยหน่อยเถอะ
น้องผู้หญิงคนนี้เรียนอยู่ชั้นปสี่อายุสิบเอ็ดปีคนนี้เลยค่ะ
ซึ่งครอบครัวบอกว่าทำยังไงดี
ลูกสาวชอบดมน้ำมันเบนซินเป็นแบบนี้มาสองปีแล้ว
คุณพ่อมารู้เรื่องตอนไหนรู้ไหม
คุณครูโทรมาบอกคุณพ่อคะทำไมลูกคุณพ่อมีพฤติกรรมเปลี่ยนไป

เขาเป็นเด็กเรียนเก่งร่าเริงเลยค่ะคุณพ่อ
เรียนเก่งขนาดที่ว่าได้ทุนของโรงเรียน
แต่ทำไมทุกวันนี้มันเกิดอะไรขึ้น
มีปัญหาอะไรกับครอบครัวหรือเปล่าคะพ่อแม่ทะเลาะกันหรือเปล่า
ทำไมตอนนี้น้องกลายเป็นเด็กเหม่อลอยเสื่องซึม
แล้วผลการเรียนจากเด็กได้ทุนนะนะ

และที่สำคัญขี้ขโมยด้วย
มาขโมยเงินของครูที่โรงเรียนบ่อยเลย
คุณครูบอกคุณพ่อแบบนี้พ่ออึ้งไปสักพักหนึ่ง
เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นกับลูกของเรา
หลังจากนั้นค่ะพ่อก็สังเกตก่อน

ว่าเพราะอะไรที่ทำให้ลูกเปลี่ยนไป

แล้วลูกจะถือขวดน้ำพลาสติกเข้าไปด้วย

ลูกก็จะเบลอหัวเราะคนเดียวบ้าง
พ่อก็สงสัยว่าไอ้ก้นขวดพลาสติกนี้มันมีอะไร
ถามลูกสาวไปถามลูกสาวมาก็รู้ว่าอ๋อ
ลูกไปขโมยน้ำมันเบนซินในรถมอเตอร์ไซค์ของพ่อนี่แหละ

คุณแล้วเอาไปดมอยู่ในห้องน้ำที่เข้านาน

ไม่ได้เข้าไปอาบน้ำไม่ได้ทำธุระส่วนตัว
แล้วลูกเป็นแบบนี้มาสองปีแล้ว

เส้นผมของลูกจากสีดำเปลี่ยนเป็นสีขาว
คือมันก็ไปทำลายเซลล์ในร่างกายทั้งหมดด้วยค่ะคุณผู้ชม
แล้วก่อนหน้านี้ลูกสาวนะจะอยู่กับคุณย่า
คุณย่าก็อายุมากแล้ว
แล้วคุณพ่อเนี่ยเพิ่งจะกลับมาอยู่กับลูกได้ประมาณหกเดือนเอง
พอพ่อรู้นะพ่อก็ทำอะไรไม่ถูก
มันโกรธมันโมโหก็ทั้งตีทั้งดุ
ท้ายที่สุดพ่อก็มานั่งตั้งสติคิดได้ว่าเออ
สงสัยจะต้องให้ลูกไปเข้าสู่กระบวนการการรักษา
ให้เจ้าหน้าที่ที่เขามีความรู้ความสามารถ
บำบัดลูกให้ดูแลตรงนี้
ก็เลยติดต่อเจ้าหน้าที่ให้พาลูกไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล
เพราะว่าความหวังเดียวเลยพ่อบอกว่าอยากให้ลูกหาย
กลับมาเป็นเด็กปกติไม่ติดน้ำมันเบนซินต้องดมแบบนี้ค่ะ
ทีนี้เห็นไหมนั่งล้อมวงกันหมดเลยนะคุณผู้ชม
เจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานคุณพ่อด้วย
แล้วก็ตัวน้องที่นั่งหันหลังอยู่ก็ค่อยคุยนะ
เจ้าหน้าที่พวกนี้เขาต้องมีหลักจิตวิทยาด้วยนะ
คุณมรดีคุณสุภาษาราหนูลูกไหนเล่าให้ฟังซิมันเกิดอะไรขึ้น
น้องก็บอกว่าก็ตอนนู้นนะคะตอนนู้นคือตอนเก้าขวบ
หนูก็เคยได้กลิ่นของน้ำมันแล้วลองมาดมดูค่ะ
คุณอาพอดมแล้วหนูก็ติดแล้ว คือเจ้าหน้าที่เขาถาม

หนูก็ไปเอามาจากรถมอเตอร์ไซค์ของคุณพ่อเอาหลอด ดูดมันขึ้นมา
แล้วก็มาใส่ขวดแบบนี้เอาไปดม
น้องบอกว่าตอนนี้ตัวหนูก็อยากเลิกนะอยากกลับไปเรียนหนังสือเหมือนเดิม
ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็เลยถามว่าถ้าเกิดว่าพวกพี่พวกน้าเนี่ยจะพาหนูไปรักษา
หนูจะโอเคไหมน้องพยักหน้าโอเคค่ะหนูอยากไปรักษา

เข้าบ้านอย่างนี้ ดมน้ำมันน้ำมันใส่รถ อะไรนะลูก น้ำมันรถ ดมแล้วมันรู้สึกยังไง ไม่รู้สึกอะไร หนูไม่ดมไม่ได้

หนูจมมานาน ประมาณปีหนึ่งได้ไหมครับ ไม่เยอะไม่เยอะ
หนูไม่ดมได้ไหมลูกคะหนูไม่ดมได้ไหมลูกค่ะหนูไม่ดมก็ได้ค่ะ

เพราะว่าผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลคลองลากค้อน
อย่างนางชมสอนอมลวันบอกนะ

น้ำมันเบนซินมันมีสารพิษไงคุณผู้ชม
แล้วมันจะเข้าไปทำลายระบบประสาท

ได้รับสารพิษไปแล้วแบบนี้อันตรายนะ

กว่าน้องจะหายแล้วก็กลับมาใช้ชีวิตตามปกติ
น้องจะได้กลับมาเป็นเด็กเรียนดีเด็กเรียนเก่งน่ารักร่าเริงเหมือนเดิมนะคะ